ส่วนในประเทศไทยของเราผู้หญิงอายุสิบเจ็ด
พ่อแม่ไม่รักฉัน พ่อแม่ไม่สนใจ
ไม่มีใครรักฉันรู้สึกเป็นปมด้อย
ไปสะพานมอนกาญจนบุรีครับ
ไปสะพานมอนกาญจนบุรีแล้วเธอจะกระโดดลงมาฮะ มีอะไรมีอะไร ที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวมีอะไรคุยกันเนาะ
อะไรก็บอกผู้ใหญ่สิลูก ใจก่อนใจเย็น เป็นไรครับ รู้จักไหม ไม่รู้จักก็นั่นมันดู ไปเซ่มาโมนะ ผู้ใหญ่ก็ช่วยหนู มีปัญหาคุยกันลูกมีปัญหาคุยกัน ทุกปัญหามีทางออกลูกทุกปัญหามีทางออกลูก นี่มันไม่ใช่ทางออก มีอะไรต้อง ปรึกษา นะรู้ป่ะ เราอยู่มาตั้งหลายปีเราอยู่มาสู้ชีวิตมาตั้งหลายปีเราจะยอมแพ้ได้
วัยรุ่นหญิงอายุสิบเจ็ดปีคุณผู้ชมร้องไห้ตัวสั่น
ระบายความรู้สึกออกมาละล่ำละลักเลย

ไม่มีใครรักหนูหนูอยู่คนเดียวช่วยหนูไว้ทำไม
พลเมืองดีกับตำรวจช่วยกันปลอบใจแล้วก็ให้กำลังใจครับ

ปลอบใจกันอยู่นานกว่าเธอจะสงบลง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
ที่สะพานอุตมานุสรหรือว่าสะพานมอน
ใครเคยไปเที่ยวบ้างน้ำแข็งเคยไปนี่

ฝั่งบ้านวังกะอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ
สอบถามนายจักรพงศ์พันธานิษฐ
เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม
จุดบริการนักท่องเที่ยวทางน้ำ
หนึ่งในพลเมืองดีที่ไปช่วยเหลือน้องคนนี้เล่าบอกว่า
สามทุ่มได้มั้งพี่ขณะที่อยู่บนแพร่บริการนักท่องเที่ยว
ผมได้ยินเสียงเอะอะแล้วก็เสียงร้องไห้
ตามมาด้วยเสียงของวัยรุ่นที่ยืนอยู่บนสะพานไม้

จะมีคนกระโดดน้ำตายจะมีคนกระโดดน้ำตาย
ก็เลยรีบวิ่งไปที่จุดดังกล่าวที่ได้รับแจ้งเหตุครับ

ข้ามจากในสะพานออกไปยืนอยู่
ที่มันยื่นออกไปนอกตัวสภาแล้วนะ
เออคือตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย
เขาทำเป็นที่นั่งบนสะพานไง
คราวนี้ก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมนะ

แล้วก็อุ้มข้ามมาเลยอุ้มข้ามมาเลย
ส่วนสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากปัญหาครอบครัวแหละ
น้องบอกว่าพ่อแม่แยกทางกัน

ส่วนน้องก็อยู่กับยายไม่ได้เรียนหนังสือเพราะไม่มีเงิน
ก็เลยไปอาศัยอยู่กับครอบครัวของแฟน
ที่ผ่านมาเวลามีปัญหาพยายามโทรหาแม่แต่ก็ถูกตำหนิ

แล้วก็คิดจะฆ่าตัวตายแล้วหลายครั้ง
เธออยู่กับใครนะเธออยู่กับยาย

แต่ว่ายายหรือญาติต้องดูแลใกล้ชิดนะ
คนที่เคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้วหลายครั้ง
ครับนะครับเขาจะทำอีกครับ

เข้ามาดูแลแล้วก็จะพาตัวเธอไปรักษาเบื้องต้นแล้วนะฮะ